ท่านผู้ชมครับมีเหตุยิงกันอีกแล้วนะฮะ
สำหรับรถขนส่งสินค้านะครับเมื่อคืนนี้ที่สุราชธานี
ช่วงค่ำนะฮะมีรถกระบะตู้ทึบคันหนึ่ง
ก็มีสามีภรรยาเนี่ยเข้ามาด้วยกัน แล้วมีลูกตัวเล็ก ค่ะ
เล็กด้วยนะฮะอยู่ดีเนี่ยถูกไล่ยิงแบบนี้นะครับ
คือกระสุนเนี่ยโดนสามีภรรยาคู่นี้นะครับโชคดีไม่โดนเด็กนะฮะ
ทุ่มครึ่งนะครับตำรวจสพพุนพินได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีรถกระบะตู้ทึบสีขาวคันนี้นะฮะถูกยิงนะครับ
แล้วก็จอดรอความช่วยเหลืออยู่ถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดนะครับ
มุ่งหน้าขึ้นกรุงเทพ ในพื้นที่ตะบนท่าโรงช้าง
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานีคนเจ็บที่ถูกยิงสองคนนะครับ
คือนายธนปกรณ์อายุยี่สิบเก้าถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าแขนขวา
อีกคนนึงคือนางสาวกระหนกวันอายุยี่สิบเจ็ดเป็นภรรยาของเขา
โดนกระจกบาดนะฮะที่ปลายคางแล้วก็กระสุนในฉลับแถวริมฝีปากนะครับ
โชคดีมากนะฮะทั้งคู่มีลูกมาด้วยสองคนนะฮะ
คนหนึ่งเป็นเด็กชายอายุสี่ขวบอีกคนนึงก็เป็นเด็กชายอายุหนึ่งขวบสี่เดือน
โชคดีที่น้องทั้งสองคนไม่บาดเจ็บอะไรนะครับ
ตอนนั้นเด็กก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็นั่งอยู่ในรถนี่แหละกับพ่อกับแม่ที่ถูกยิง
รถกระบะมีรอยถูกยิงอยู่สามจุดนะครับคือประตูฝั่งซ้ายหนึ่งจุด
กระจกหน้าหนึ่งจุดแล้วก็ที่ซุ้มล้อหน้าซ้ายอีกหนึ่งจุด
ส่วนกระจกนี่แตกทั้งสองข้าง
วันนี้คุณดนระวีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าเส้นทางตรงจุดเกิดเหตุมันก็เป็นเส้นทางเปลี่ยวนะ
มีโรงงาน แต่ไม่มีบ้านคนเลยนะฮะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับช่วงก่อนเกิดเหตุนะฮะ
มันจะเร็วกว่าเวลาจริง ยี่สิบแปด นาทีนะฮะ เวลาจริงมันคือ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ จอดรอรถเก๋งต้องสงสัย
รถเก๋งต้อง สงสัยคันหนึ่งขับไป จอด อยู่ที่จุดยูเทิร์นหน้าปั๊มน้ำมันตอนสิบแปดห้า สิบเอ็ด
ฝั่งตรงข้าม สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบสามนาทีตามเวลาในกล้องนะฮะ
รถเก่งคันนี้ปิดไฟหน้ารถยังจอดอยู่ที่เดิมจอดอยู่สิบหกนาที
จากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ สิบเก้านาฬิกาสองนาที
รถกระบะคนเจ็บ ขับเข้ามาที่ปั๊มแล้วไปจอดที่
หัวจ่ายตู้จ่ายนะเพื่อเติมน้ำมันนะครับ
ตอนเข้ามาเพื่อจะเติมน้ำมันนะครับ จน สิบเก้านาฬิกาหกนาที
เติมน้ำมันเสร็จรถกระบะที่ถูกยิงก็ขับออกจากปั๊ม
ท่านผู้ชมสังเกตจังหวะตรงนี้ดีดีนะฮะ
รถเก๋งที่ว่าจอดอยู่ฮะยังจอดอยู่ที่เดิม
พอเห็นรถกระบะขับออกจากปั๊ม
รถเก๋งก็ค่อยค่อยขับออกมา แล้วก็ไป แล้วจังหวะตรงนี้เนี่ยนะฮะ
คือรถกระบะเนี่ยเขาเขาไปยูเทิร์นนะฮะ
ยูเทิร์นแล้วเขาขับไปตามเส้นทาง
นั่นเห็นไหมฮะรถกระบะยูเทิร์นมาแล้วนะครับ
รถเก่งที่ออกไปล่วงหน้าเนี่ย
ไปชะลอชะลอรถกระบะที่ถูกยิง

ก่อนที่กระบะตู้ทึบเนี่ยจะแซงไป

แล้วรถเก๋งถึงขับเร่งเครื่องแซงอีกทีนึง

คาดว่าน่าจะอาจจะเป็นคันนี้นะฮะ

พอได้รับแจ้งเหตุ ยี่สิบนาฬิกาเจ็ดนาที
ตามที่ว่ากระบะกับรถเก่งเขาขับกันไปนะฮะ
เพื่อจะไปช่วยเหลือคนเจ็บหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ซึ่งก็เจ็บทั้งคู่เนี่ยแหละครับบอกว่าเมื่อวานนี้
หลังจากเธอกับสามีแล้วก็ลูกทั้งสองคนเนี่ยกลับมาจากห้างแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราชธานี
ระหว่างทางเธอนำรถ ที่เป็นรถส่งสินค้าของบริษัทไปเติมน้ำมัน
แล้วพอเติมน้ำมันเสร็จก็จะขับรถกลับกัน เห็นรถเก๋งสีบรอนขับตามหลังมา
จากนั้นรถเก่งคันนี้ก็เปิดกระจกแล้วก็ยิงใส่ นัดหนึ่ง ทีแรกเนี่ยยังคิดว่าไอ้ยางระเบิดหรือเปล่า
เสียงปุ้งเข้ามาเนี่ยสามีก็รีบขับรถเนี่ยชิดเลนขวาเพื่อกลับรถ
แต่รถเก่งก็ขับขึ้นมาประกบทางด้านซ้ายยิงใส่อีกหลายนัด
จังหวะนี้สามีเธอเนี่ย เอามือไปกดหัวลูกอายุสี่ขวบ
ลูกชายคนโตที่นั่งอยู่ตรงเบาะกลางเนี่ยให้หลบกระสุน
ส่วนลูกชายคนเล็กเธออุ้มเอาไว้ในอ้อมอก
ลูกทั้งสองก็เลยไม่โดนกระสุน พอยิงใส่แล้วรถของคนร้ายก็ขับหลบหนีไป
เชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ต้องมาจากเรื่องความขัดแย้งของบริษัทขนส่งที่สามีทำงานอยู่
เพราะสองเดือนที่ผ่านมาในบริษัทเนี่ยความจริงมีรถอยู่สี่คัน
แต่บริษัทเนี่ย ให้รถคันหนึ่งเนี่ยต้องย้ายออกไป
ส่วนคนต้องสงสัยเธอบอกสงสัยผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนขับรถเหมือนกัน
ที่ยื่นใบลาออกไปก่อนหน้านี้ นี่ฮะ สมมุติว่าชื่อในเอ
ซึ่งในกลุ่มเนี่ยตอนนั้นก็เสนอตกลงกันว่าจะให้เอเนี่ย เป็นคนย้ายบริษัท
แต่เอเนี่ย พอไปทำงานอีกบริษัทหนึ่งที่ว่าเขาต้องมีย้ายไปคันนึงเนี่ยนะฮะ
พบว่าเงินเดือนเนี่ยมันลดลงกว่าเดิมห้าพันกว่าบาท
จากเดิมเนี่ยอยู่ที่เนี่ยที่ทำกันอยู่ตรงเนี้ยที่มีรถสี่คันเนี่ย
คนหนึ่งก็ได้เงินเดือนตกเดือนละหมื่นแปด แล้วมีคันหนึ่งเขาต้องย้ายที่ทำงานย้ายบริษัท ค่ะ
เขาก็เอาเอย้ายไปแล้วกันไปกับรถคันนี้ ไปถึงเนี่ย เงินลดเหลือแค่หมื่นสาม เอเลยไม่พอใจ
เอารถของบริษัทไปซ่อน แล้วทำเรื่องลาออกด้วยบริษัทก็ไปแจ้งความเอาไว้
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยยังบอกว่าหากรู้ว่าใครเนี่ยทำให้เขาต้อง ย้ายที่ทำงานถูกลดเงินเดือนเขาจะยิงให้ตายให้หมด
เจ๊อีกคนนึงที่ว่าดูแลดูแลรถอะค่ะ บอกว่า ก็พูดในเชิงประมาณว่าอย่าให้รู้นะว่าใครทำให้ให้ให้แกโดนออกโดนเด้งอะไรแบบเนี้ยก็คือกูจะยิงให้ตายให้หมด
รู้ความเคลื่อนไหวเราตลอดเพราะว่าเขายังไม่ได้ออกจากกลุ่มไลน์ที่ทำงานซึ่งในกลุ่มไลน์นั้นจะแจ้งว่าใครวิ่งไหนสายไหนวันนี้เหมือนเหมือนแฟนหนูจะไปประจวบอีกคันนึงไปสมุยอีกคันนึงไปหาดใหญ่ก็คือรู้อยู่แล้วว่าคันไหนจะไปไหน
คนที่เขาก่อเหตุเนี่ยต้องการเอาชีวิตหรือแค่ต้องการข่มขู่
หนูว่าต้องเอาชีวิตอะเพราะมันไม่ใช่แค่นัดเดียวพี่ ตอนนี้ตำรวจก็ กำลังไล่สืบสวนสอบสวนหาตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับสภ.เจ๊อีกคนนึงที่ว่าดูแลดูแล รถนะคะ พุนพินนะฮะ เดี๋ยวจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่ารถของคนร้ายเนี่ยจะหลบหนีไป จะแกะรอยหาเบาะแสกันอีกทีหนึ่ง